นี่คือไทยรัฐจอบประเด็นในค่ำคืนนี้ครับ
นายกรัฐมนตรียืนยันยึดตามรถแมพจัดการเลือกตั้งปี หกสิบ แต่ยังไม่ระบุเดือน
ไทยรัฐเจาะประเด็นร่างรัฐมนูลในมาตราร้อน
ว่าด้วยเรื่องสารรัฐธรรมนูลและองค์กรอิสระ
รวมถึงทางออกหากร่างรัฐมนูลไม่ผ่านประชามติ
ขวัญฆ่าหันศพพบข้อมูลผู้ต้องสงสัยที่ถูกฆ่าอาจเป็นพนักงานโรงแรมในจังหวัดระยอง
ที่ถูกอุ้มหายไปตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
เมืองต้นตำรวจให้น้ำหนักประเด็นเรื่องชู้สาว

แซลมอนดิบภัยใกล้ตัวถ้าไม่เลือกกิน

ท้องเสียรุนแรงหรือแม้แต่เยื่อหุ้มสมองอักเสบได้
ว่าที่ผู้นำสหรัฐเปิดฉากศึกเลือกตั้ง
ตำแหน่งผู้แทนพักในสหรัฐที่รัฐไอโอวา

ใครจะได้เป็นตัวแทนไปชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปลายปีนี้
ไทยรัฐเจาะประเด็นกับชัยรัตน์ถมยา สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามประเด็นร้อนรอบวัน
ในแบบเจาะลึกทั้งในและต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวัน

ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ

ที่จะคว่ำรัฐมนูลของกลุ่มการเมือง

โดยที่ไม่กลัวคำขู่ที่ว่า
หากคว่ำในขั้นตอนทำประชามติ

ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้

ว่ามาตราไหนดีหรือว่าไม่ดี

ว่าจะส่งความเห็นให้คณะกรรมการ

ก็เป็นเรื่องของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ มันจะขาดใจตายกันหรือไง เคยนึกถามไหมว่าประชาชนเขาอยากได้อะไรเขาต้องการอะไรถาม
บางคนบางพวกถามผมทีถามอีกพวกทีตีกันอยู่แค่เนี้ย ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนชัย

ระบุนะครับว่าในวันที่ สาม กุมภาพันธ์

ประเด็นสำคัญที่สังคมสงสัย

ทั้งหมดเหมาะกับบริบทของสังคมไทย แล้วก็เป็นไปตามหลักสากลหรือไม่
รวบรวมเป็นรายงานส่งกลับให้กรทภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พร้อมกับเชื่อนะครับว่านายมีชัย

เพื่อปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูล

ก็ยืนยันนะครับว่าเนื้อหาทุกมาตรา
กรทได้ยกร่างล้วนเหมาะสม

โดยเฉพาะการเลือกตั้งแบบระบบจัดสรรปันส่วน

เสนอชื่อผู้จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าจะประกาศคว่ำร่างรัฐมนูล
แม้ว่านายมีชัยฤชุพันธ์จะออกมาขู่นะครับ

เพราะว่าอยากจะเห็นหน้าตารัฐมนูลที่โหดกว่า

ก็จะถูกคว่ำทั้งร้อยครั้งอยู่ดีนะครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับนายนัทธวุฒิสายเกลือ

จะต้องออกระเบียบการรณรงค์ประชามติ

ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ไม่สร้างความวุ่นวายใดอยู่แล้วนะครับ

ก็เชื่อว่ากรกตในฐานะผู้รักษากติกา
คงไม่สามารถดำเนินการอย่างเป็นอิสระ
และก็เป็นธรรมได้ครับ

จะนำมาตราเหล่านั้นมานำเสนอเป็นรายมาตรานะครับ
ในวันนี้หนึ่งในมาตราร้อนจากทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ มาตราก็คือ
เนื้อหาในหมวดที่ว่าด้วยองค์กรอิสระ
และก็สารรัฐมนูลที่ทุกฝ่ายการเมือง
และกลุ่มการเมืองนั้นรวมตัวคัดค้านนะครับ
หมวดว่าด้วยสารรัฐมนูลนั้นจะถูกวิจารณ์อย่างรุนร้อนแรงนะครับ
นำมาตราเจ็ดเดิมให้เป็นอำนาจของสารรัฐมนูลเป็นผู้ชี้ขาด
เพื่อผ่าทางตันกรณีเกิดศูนยากาศทางการเมือง
ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรทได้วางเอาไว้ในมาตรา
โดยให้การวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเป็นไปตามตัวอักษร
หรือว่าความมุ่งหมายของบทบรรยัติแห่งรัฐธรรมนูล
ถ้าไม่มีบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลที่จะยกมาปรับแก่กรณีใด
ก็ให้วินิจฉัยกรณีนั้นตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
ก็ทำให้มีเสียงวิจารณ์ออกมาจากพักการเมือง
แล้วก็กลุ่มการเมืองตรงกันนะครับว่า
เป็นการไปเพิ่มอำนาจให้กับสารรัฐมนูลถอดท้อนฝ่ายการเมือง
ทำให้สารรัฐมนูลเป็นซุปเปอร์องค์กรควบคุมรัฐบาล
จึงไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
ส่วนทางด้านของนักวิชาการนะครับก็มีความเห็นว่า
อำนาจของสารรัฐมนูลที่เข้ามาแก้วิกฤติการเมือง
เป็นการใช้อำนาจคล้ายกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์
เพื่อการปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคอปป.
เช่นเดียวกับคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนะครับ
ก็ได้เสนอว่าสารรัฐมนูลที่เข้ามาชี้ขาด
วิกฤติการเมืองนั้นควรจะให้ใช้ช่องทางอื่น
อย่างเช่นมติของสวหรือว่าที่ประชุมใหญ่สารดีกาด้วยนะครับ
ซึ่งในประเด็นนี้ครับเราจะไปฟังคำชี้แจงจากคุณมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลกันครับ
แต่ว่าพอเกิดวิกฤตทางการเมืองก็นึกเอาว่า
จะย้อนกลับไปหาสมัยสมบูรณายาสิทธิราช

ซึ่งก็ลำบากเพราะว่าพระเจ้าอยู่ท่านท่านอยู่ใต้รัฐธรรมนูล

คราวนี้เอาละเมื่อเราเองเราเห็นว่ามันไม่ควรเขียนหรอก

ถ้าไม่เขียนแล้วเดี๋ยวมันเกิดติดขัดจะทำไง
เราก็เลยเอาไปเขียนในที่ที่มันควรจะอยู่
คือถามว่าเมื่อมีเหตุอย่างนี้เนี่ย

สมัยก่อนที่ไม่ได้มีคนไม่ได้เขียนไว้
เอาถามว่าเราเถียงกันไปแล้ว
แล้วถึงข่าวจะต้องชี้ใครจะชี้
มันก็ต้องไปสารรัฐธรรมนูลอยู่ดีแหละ

ได้เพิ่มอำนาจอะไรเพียงแต่ เขียนซิให้มันชัดเจนว่าใครใครจะชี้ จะได้จบ แล้วแล้วเมื่อมองดูแล้วมันก็ไม่รู้จะไปให้ใครชี้ได้
ขณะที่หมวดองค์กรอิสระก็ได้กำหนดเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่าให้อำนาจคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เห็นพ้องด้วยกับคณะกรรมการปปช และกกตทำหนังสือ

ภา คณะรัฐมนตรีเพื่อระงับหรือว่ายับยั้งความเสียหายที่อาจจะขึ้นแก่การเงินการคลังของรัฐนะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยแล้วก็นปชก็มองว่ายิ่งจะทำให้องค์กรอิสระนั้นมีอำนาจมากกว่าองค์กรที่ประชาชนเลือกเข้ามา

ขณะที่พักประชาธิปัตย์ก็ได้เสนอให้ทบทวน

องค์กรตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
แล้วก็เสนอให้ สาม องค์กรดำเนินการแยกจากกันนะครับ

ว่าอำนาจองค์กรอิสระเหมือนว่าจะมีมากขึ้น
โดยเฉพาะการให้กรกตที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งเข้ามายุ่งกับการบริหาร
ที่ควรที่จะมีหน้าที่แค่จัดการเลือกตั้ง
ซึ่งนายมีชัยก็มีคำชี้แจงถึงเหตุผลที่ให้องค์กรอิสระเข้ามาตรวจสอบฝ่ายบริหารเช่นกันครับ
เราก็ไม่ได้ให้อำนาจองค์กรทั้งสามองค์กรที่จะไประงับยับยั้งอะไร
เพียงแต่ให้ทำรายงานให้คณะรัฐมนตรีกับสภาทราบ ว่าอันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างนี้อย่างนี้นะ
เขาก็จะได้ไปพิจารณาทบทวน ถ้าเขามีเหตุผลหรือยังยืนยันว่าโอ๊ยไม่เป็นหรอกเข้าใจผิด
เขาจะชี้แจงมาก็ชี้แจงหรือไม่ไม่ฟังก็ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้เพิ่มอำนาจองค์กรอิสระ หรือศาลรัฐธรรมนูญให้มากขึ้นไปจากที่เคยมีอยู่เลย
อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่งไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องสลักสำคัญ
อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระยังคงมีอย่างเดิม หรือใกล้เคียงกับของที่เคยมีมา
ทีนี้เราลองมาดูทางออกนะครับว่าหากร่างรัฐมนูญที่ทางคณะกรรมการร่างรัฐมนูญ
นำไปปรับปรุงแก้ไขแล้วยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในขั้นตอนของการทำประชามติ
สชนั้นก็ยังมีทางออกอีก ห้า แนวทางนะครับ
ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานั้นจะเลือกในแนวทางไหน

สูตรที่หนึ่ง คสช.อาจใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปก่อน
โดยปรับเพิ่มมาตราที่จำเป็นเข้ามา
ทั้งประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
และที่มาของสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้
สูตรที่สองอาจให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราที่พรรคการเมืองและสังคม
วิพากษ์วิจารณ์แสดงความไม่เห็นด้วย
โดยกำหนดกรอบเวลาในการแก้ไข
เพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองก่อนประกาศใช้
สูตรที่สาม นำเอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งในอดีตมาบังคับใช้
แต่อาจจะปรับแก้เพื่อให้ตอบโจทย์ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
วางเอาไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อย
สูตรที่สี่ นำร่างรัฐธรรมนูญที่อาจมีสำรองไว้แล้ว

ซึ่งประเด็นนี้นายมีชัยระบุด้วยตัวเองว่า
หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เขาร่างขึ้นมาถูกคว่ำลง
ประชาชนก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญที่โหดกว่า

คืออาจแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
เพื่อยื้อเวลาของรัฐบาลออกไปอีก
ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะไม่ยินยอมให้มีการทำประชามติอีก
เพราะไม่ต้องการเสียเงินอีก สามพัน ล้านบาทโดยเปล่าประโยชน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ก็ได้ย้ำให้ทหารนั้นทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ

รวมไปถึงการสนับสนุนการเผยแพร่
สร้างการรับรู้การมีส่วนร่วมในร่างรัฐมนูล
แล้วก็หวังให้ประชาชนไปออกเสียงประชามติให้มากที่สุดนะครับ

ซึ่งก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ควบคุมประจำพื้นที่
เชื่อมโยงระบบทดสอบการใช้งานไปจนถึงเดือนเมษายน
ขณะเดียวกันก็จะเริ่มเฝ้าตรวจปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง

โดยจะขอรับการสนับสนุนสัญญาณ
จากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
เชื่อมต่อสัญญาณภาพจากอำเภอจังหวัด
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้

ไปจนถึงศูนย์ควบคุมของกองทัพบก
อธิบดีกรมธนรักษ์เปิดเผยโครงการบ้านประชารัฐล็อตแรก
จะนำร่อง หก พื้นที่เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายและชะอำ
รวม สามพันสี่ร้อย ยูนิต คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
เงื่อนไขของผู้มีรายได้น้อยที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ตอนนี้
ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะต้องมีรายได้เดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน บาท
หรือ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน

และบ้านเดี่ยวจะอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทต่อหลัง
นายธวัชชัยสัจกุลผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายวัชระกันนิกาผู้สมัครอุปนายก
เดินทางไปขอพรต่อสารหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
และแสดงสัตว์ปฏิญาณตนในการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
โดยบิ๊กหอยเปิดเผยว่านอกจากจะมาขอพรต่อสารหลักเมืองแล้ว
ยังได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความยุติธรรม
เพราะที่ผ่านมาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคณะกรรมการกลาง
รองโฆษกดีเอสไอก็ออกมาระบุนะครับ
ว่าไม่ได้ชี้มูลความผิดในกรณีเงินที่ดินวัดพระธรรมชโย

เพราะว่าเรื่องนี้เป็นคดีเก่า
ขณะที่นายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
มั่นใจครับว่าการตรวจสอบรถหรูวัดปากน้ำ

แล้วก็เชื่อว่าสมเด็จช่วงไม่ได้มีความกังวลใดนะครับ
โดยการตรวจสอบรถยนต์โบราณของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญมีความคืบหน้าไปมาก
ซึ่งขณะนี้นะครับได้หลักฐานที่มีความเชื่อมโยงแล้ว
ตั้งแต่กระบวนการนำรถเข้ามาการยื่นภาษีการจดทะเบียน
ซึ่งก็จะต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ทุกคำถามนะครับ
ในขณะที่นายเสถียรวิพรมหานายกสมาคมนักวิชาการ

ว่าจะมีความโปร่งใสที่ผ่านมาเคยเข้าไปกราบสมเด็จช่วงบ่อยครั้ง
ส่วนตัวแล้วคิดว่าท่านคงไม่มีความกังวลใด
เพราะท่านเป็นพระดีพระปฏิบัติ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย

ในคดีถือครองที่ดินและทรัพย์สินโดยมิชอบ
ว่าเรื่องนี้พระพุทธอิสระวัดอ้อน้อย
ตรวจสอบพฤติกรรมของพระธรรมชโย สิบเจ็ด ประเด็น

คลองที่ดินและทรัพย์สินรวมอยู่ด้วย
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าประเด็นนี้เป็นคดี

ได้เคยแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับพระธรรมชโยไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีการต่อสู้คดีในชั้นศาลเป็นระยะเวลาเกือบ เจ็ด ปี
ที่พนักงานอายการได้ยื่นคำร้องขอถอนคดีต่อสารอาญา
ในเรื่องของทางสงฆ์ก็พบว่ายังไม่มีการดำเนินการใด
และยืนยันว่าไม่ได้ชี้มูลความผิดพระธรรมชโยตามที่เป็นข่าว
ไปให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในตอนนี้

ประเด็นแรกนะครับก็คือดำเนินการให้พระธรรมชโยต้องอาบัติปราชิก
ลิขิตสมเด็จพระสังฆราชที่มีมติมหาเถระสมาคมรับรอง
ให้ถือเป็นคำสั่งที่ชอบและต้องปฏิบัติตาม
และประเด็นที่สองให้พิจารณาดำเนินการจับเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ชั้นต้น
ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการตามข้อหนึ่ง
ซึ่งเรื่องก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในตอนนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ

กลับมาติดตามในเรื่องความเสี่ยงความปลอดภัย

หลังเป็นกระแสจากการที่มีคนล้มป่วยจากการกิน
เรายังควรกินแซลมอนดิบอยู่หรือไม่
สักครู่กลับมาติดตามครับ
หลังจากที่ได้มีข่าวเรื่องที่มีคนไปกินแซลมอนดิบแล้วก็ล้มป่วยลงนะครับ
ด้านของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็ยืนยันว่า
สำนักงานเขตลงพื้นที่สุ่มตรวจร้านค้าเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
และเพื่อให้เกิดความมั่นใจก็ได้ขอความร่วมมือ
สำนักงานเขตทุกเขตสำรวจร้านอาหารญี่ปุ่นประเภทซูชิหรือว่าซาชิมิในพื้นที่
แล้วก็ส่งรายงานกลับมาภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
โดยนายขจิตชัชวานิสรองผู้อำนวยการสำนักอนามัย
ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักอนามัยเปิดเผยนะครับว่า
กรณีที่มีการเผยแพร่เรื่องราวอาหารเป็นพิษจากร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง
ในพื้นที่เขตยานาวาผ่านโซเชียล
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการซุ่มตรวจวิเคราะห์อาหารทางห้องปฏิบัติการ
ก็พบนะครับว่ามีการปนเปื้อนเชื้อวีบริโอให้เกิดอาการท้องร่วงท้องเสียรุนแรง
หลังจากที่ได้ไปสุ่มตรวจร้านอาหารดังกล่าวทางร้านก็ได้แก้ไขทันทีนะครับ
ซึ่งได้มีการตรวจคุณภาพอาหารซ้ำอีกครั้งก็ไม่พบว่ามีการปนเปื้อนแต่อย่างใด
แล้วก็ยังไม่ได้มีการลงโทษตามกฎหมายเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงแก้ไขในทันที
โดยทางร้านได้แก้ไขด้วยการเปลี่ยนบริษัทนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาเป็นอีกบริษัท
แล้วก็จากเดิมที่นำเข้าแซลมอนเป็นชิ้นๆโดยการแช่น้ำแข็งนะครับ
ล่าสุดก็เปลี่ยนวิธีเป็นการนำเข้าปลาทั้งตัวแล้วก็นำมาชำแหละเอง
พร้อมกับยืนยันว่าทางกรุงเทพมหานครมีเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจอาหารสม่ำเสมอในร้านค้าขายอาหารทุกประเภท
ไม่เว้นแม้แต่ร้านค้าหาบเร่แผงลอย หรือว่าตามตลาดนัดต่างๆนะครับ
แล้วก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจก็ได้ขอความร่วมมือไปทางสำนักงานเขตทุกเขต
ให้ไปสำรวจร้านอาหารญี่ปุ่นประเภทซูชิและซาชิมิ
ในพื้นที่มารายงานยังกลุ่มงานสุขาพิบาล
สถานที่จำหน่ายอาหารสำนักอนามัย
ภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
เพื่อนำข้อมูลมาวางแผนควบคุมและกำกับคุณภาพของวัตถุดิบ
ให้ได้มาตรฐานทางด้านการสุขาพิบาลอาหารต่อไปครับ

เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับว่าทางด้านของประชาชน
ที่ใช้โซเชียลนั้นเขามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
ไปดูกันนะครับในเรื่องของความคิดเห็น
คนแรกนั้นบอกนะครับว่าถ้าเปลี่ยนบริษัทนำเข้าปลาแล้วท้องไม่เสียก็ดีไป
แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วลูกค้าอย่างท้องเสียนี้แย่เลยนะคะ
ความคิดเห็นต่อไปนะครับ อากาศบ้านเราร้อน
จะทานของดิบก็ต้องระวังกันให้มาก
ต่อไปนะครับบอกว่ามันก็น่าจะปนเปื้อนอยู่แล้ว
สกปรกอาหารแนวนี้นะครับ
ส่วนความเห็นต่อไปก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นสกปรกหลายที่มาก
ที่เจอมาร้านดูดีแต่จานกับช้อนล้างไม่สะอาดกินไม่ลงนะครับ
นั่นก็เป็นความคิดเห็นในเรื่องของ
คนที่ใช้โซเชียลมีเดียต่อกระแสข่าวที่เกิดขึ้น

เราจะไปดูกันนะครับว่าที่มาที่ไปของแซลมอน
เราจะทำความรู้จักกับปลาแซลมอนกันก่อนดีกว่าว่า
ปลาแซลมอนนั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ
ไปดูถิ่นที่อยู่ของปลาแซลมอนกันก่อนครับ
ปลาแซลมอนนั้นแบ่งออกเป็น สอง ชนิดนะครับ
แบ่งออกเป็นที่อยู่ สอง ที่ด้วยกันก็คือในแอตแลนติก แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิก
ส่วนที่อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนั้นก็จะเรียกว่าแอตแลนติกแซลมอนครับ
ส่วนที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด หก ชนิดด้วยกัน
มีชินุก มีชุม โคโฮ พิงซ็อกอาย แล้วก็มัตสึ
นี่ก็เป็นตัวที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่เราจับกันขึ้นมากินนะครับ
แต่ถ้าเกิดเราไปดูถึงวงจรชีวิตของปลาแซลมอนก็เราก็จะทำมีความเข้าใจเกี่ยวกับปลาแซลมอนมากกว่านี้
ปลาซามอนนั้นเป็นปลาที่อาศัยอยู่ทั้งได้ในทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเข็มนะครับ
ไปดูกันครับวงจรชีวิตของมันนั้นมันจะเริ่มด้วยน้ำจืดก่อนครับ
เมื่อปลาที่โตเต็มวัยไปวางไข่ฟักไข่เป็นลูกปลาออกมาแล้วนะครับ
จากนั้นลูกปลาก็จะเริ่มไหว้จากน้ำจืดนะครับก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย
มีผู้ล่ามีเขื่อนกั้นอยู่แต่พวกมันก็จะเรียกว่าเป็นปลาที่ทรหดอดทน
ก็จะไหว้ลงสู่น้ำทะเลจากนั้นก็จะไปเติบโตในน้ำทะเลนะครับ
แล้วก็ในช่วงที่มันโตเต็มวัยตอนนี้นี่เองนะครับที่ชาวประมง
มีจำนวนที่ลดลงด้วย แต่ว่าเมื่อปลาตัวไหนที่สามารถรอดพ้นจากการที่จะถูกจับได้นะครับ
ก็จะต้องว่ายทวนน้ำผ่านเขื่อนแล้วก็กลับไปวางไข่ในบริเวณที่เป็นน้ำจืดต่อไปครับ
นี่ก็เป็นวงจรชีวิตของปลาแซลมอนนะครับ
ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าหลังจากที่มีคนนิยมในการกินเนื้อปลาแซลมอนมากขึ้นแล้ว
ปริมาณของปลาแซลมอนที่เลี้ยงกับปลาแซลมอนในธรรมชาตินั้นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากองค์การอาหารโลกที่ได้มีการสำรวจมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มาจนถึงปี
จะเห็นได้นะครับว่าในบริเวณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ครับจะเป็นปีที่ตัวจำนวนของแซลมอนเลี้ยงนั้นมีจำนวนมากกว่าแซลมอนที่อยู่ในตามธรรมชาตินะครับ
แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันจะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีความต้องการที่จะกินปลาแซลมอนค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นจึงทำให้มีจำนวนที่ คนที่เลี้ยงปลาแซลมอนนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทีนี้มาดูกันนะครับว่าหลังจากที่มีการสุ่มตรวจไปแล้ว ปลาแซลมอนที่บอกว่าทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วย จริงๆแล้วว่ามีเชื้ออะไรอยู่บ้าง อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ไปดูเชื้อที่เกิดขึ้นจากปลาแซลมอนนะครับ

โอเคนะครับ นี่เป็นแซลมอนธรรมชาติแล้วก็แซลมอนเลี้ยง
หลายคนจะถามว่าแซลมอนธรรมชาติแล้วก็แซลมอนเลี้ยงนั้นมันมีความแตกต่างรสชาติมันจะเป็นอย่างไรมันต่างกันไหมความสะอาดมันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ประเด็นแรกคือเรื่องของการให้อาหารแล้วก็วิธีการให้อาหารนะครับ
แซลมอนตามธรรมชาตินั้นจะกินอาหารตามธรรมชาติไม่มีสารปรุงแต่ง
ผลที่ตามมาจึงทำให้ปลาเหล่านี้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะได้ว่ายน้ำออกกำลังเหมือนกับปลาตามธรรมชาตินะครับ

ซึ่งก็จะมีผลต่อการอุดตันของเส้นเลือดของผู้ที่กินเข้าไป

ที่ต่อต้านพาหานำโรคทำให้ปลาฟาร์มเลี้ยง
ไม่ต้องเสี่ยงกับโรคปรสิทธิ์เหมือนกับปลาที่มาจากธรรมชาติ
ส่วนมากก็ต้องใช้สารเคมีเข้าไปช่วยควบคุมโรคนะครับ
ในขณะที่ปลาจากธรรมชาติก็จะมีโรคปรสิตเช่นกัน
พวกมันต้องต่อสู้กับศัตรูของปลาเอง

ก่อนหน้านี้ฟาร์มเลี้ยงปลาก็จะมีการให้ยาปฏิชีวนะ
ควบคุมการแพร่กระจายของโรคนะครับ
แต่ว่าการให้อาหารที่เป็นสารให้สีนั้นยังคงมีอยู่ครับ
เพื่อให้ปลานั้นมีสีสวยน่ากิน
ข้อมูลระบุว่าหากมนุษย์ได้รับการสะสมเหล่านี้มากเกินไป
อาจจะมีผลต่อระบบประสาทตา
ไม่น่าที่จะเกิดอันตรายนะครับ
ขณะที่ปลาแซลมอนตามธรรมชาตินั้นมันก็จะได้รับสีมาจากการกินแมลงต่างๆ
สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งหรือว่าปลาที่พวกมันกินเข้าไป
ทำให้เนื้อของพวกมันนั้นเป็นสีส้มหรือว่าสีชมพูนะครับ
ส่วนในเรื่องของรสชาติของแซลมอนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ซึ่งบรรดาผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารแน่นอนแล้วครับ
เขาก็จะบอกว่าแซลมอนที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั้น
รสชาติแน่นอนว่าต้องดีกว่าแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์ม
แต่ว่าอย่างเรานะครับที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร
ก็อาจจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของรสชาติของปลาแซลมอนเท่าไหร่นักนะครับ
ส่วนปัจจัยที่จะทำให้เนื้อปลาแซลมอนนั้นเปื้อนปนเปื้อนแบคทีเรียหรือไม่
ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงมากเท่าไหร่นัก
อาจจะมีการปนเปื้อนจากกระบวนการขนส่งกระบวนการปรุงอาหาร
หรือว่ากระบวนการเก็บรักษาเนื้อปลาสาวมอนนั่นเองครับ
ทีนี้ไปดูกันบ้างนะครับว่าบรรดาเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ต่าง
ที่เคยมีการพบในบรรดาปลาดิบมันมีอะไรกันบ้างนะครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูกันว่าสารต่างๆที่มันอยู่ในปลาดิบที่มีการดูกันใน
การกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นเคยนำมาเปิดเผยนะครับ
จากเนื้อปลาทะเลปลาดิบนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
มีการตรวจสุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวอย่างด้วยกันนะครับ
ก็จะมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีการตรวจสุ่ม
โดยที่กลุ่มจุลินทรีย์ใน หนึ่งถึงห้า ตัวนี้นะครับ
พวกนี้จะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษแล้วก็จะมีพญาติตัวกลม
ส่วนตัวที่เจอแล้วก็เป็นประเด็นข่าวก็คือตัวที่สองนี่ครับ
ทำให้เกิดการอาหารเป็นพิษเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตัวที่มีฤทธิ์ร้ายแรงเช่นเดียวกันก็อย่างเช่น
ซึ่งเจ้าสองตัวนี้ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้ว
ก็อาจจะทำให้มีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
แล้วก็ทำให้หญิงตั้งคันนั้นแท้งได้นะครับ

ทำให้มีอาการปวดท้องแน่นท้องคลื่นไส้ท้องอืด
ว่าบางรายนั้นอาจจะท้องเสียแล้วก็ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดนะครับ
ผลการตรวจพบจุลินทรีย์ที่บ่งชี้นั้นก็จะพบจุลินทรีย์
จาก ห้าสิบสอง ตัวอย่าง พบทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตัวอย่างด้วยกันนะครับ
นี่นะครับจะเห็นให้ว่า หนึ่ง ใน ห้า พบ เจ็ด ตัวอย่าง

ในการตรวจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่พบพยาธิคือตัวที่ หก นั้นแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้จากการวิจัยในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็พบว่า
วาซาบิที่ใส่ในซูชินั้นจะมีฤทธิ์ครับในการที่จะช่วยฆ่าพยาธิเหล่านี้ได้
แต่ว่าตอนนี้ยังคงมีการศึกษากันอยู่นะครับว่า
จะต้องใช้ปริมาณมากน้อยเพียงไรถึงจะสามารถช่วยฆ่าพญาติเหล่านี้ได้นะครับ
แล้วก็ในวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่ไปซื้อเนื้อปลาแซลมอนมานะครับ
เพื่อที่จะนำไปตรวจดูว่าจะมีสารปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน
โดยที่เนื้อปลาซาวมอนที่ทีมนั้นได้ซื้อไป
ก็ได้ไปให้ทางนักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ตรวจดูเชื้อจุลินทรีย์ในเนื้อปลาซามอนที่ซื้อไป

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทีมข่าวแถวรัฐทีวีได้สุ่มเลือกซื้อแซลมอนจากตามท้องตลาดนะคะ
เพื่อที่จะนำมาตรวจหาจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนในอาหารที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จะมีกระบวนการตรวจสอบอย่างไรนั้นเข้าไปชมกันค่ะ
กระบวนการตรวจวิเคราะห์หาเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับแซลมอน
ดวงดาววงสมมาตร นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
อธิบายถึงขั้นตอนการตรวจหาเชื้อโรคอย่างละเอียด
โดยแซลมอนตัวอย่างนี้จะตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์บ่งชี้สุขลักษณะ
จุลินทรีย์รวม อีโคไล สเตฟิโลคอคคัส ออเรียส ซาโมเนลลา อะฮิวา และวิบริโอคอลาเล่
เมื่อได้ชิ้นแซลมอนตามปริมาณที่กำหนดจะนำไปบรรจุในถุงปลอดเชื้อ
ใส่สารละลายเจือจางแล้วนำไปตีบดเพื่อชะเอาเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับแซลมอน
ให้อยู่ในสภาพของเหลว จากนั้นนำของเหลวที่ได้ใส่ลงไปในหลอดทดลองและถาดเพาะเชื้อ
ตอนนี้เรากำลังจะทำการเจือจางลำดับถัดไป
ก็คือเอาตัวอย่างที่เจือจางเริ่มต้นเนี่ยดูดดูดของเหลวมาใส่ใน buffer หรือสารละลายเจือจางอีกขวดหนึ่ง
เป็นชนิดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ปริมาตรจะน้อยกว่า
อันนี้คือ เก้าสิบ มิลลิลิตรนะ คือทำการเจือจางอาจจะเป็นลำดับที่หนึ่ง
ถือว่าเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ที่สองที่สามมาเรื่อยๆแล้วแต่เราจะต้องการกี่กี่กรัมเจือจางเท่าไหร่
อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำการเจือจางเนี่ยอย่างน้อยก็
สัก สามหรือสี่ลำดับมาแล้วก็
จะดูดของเหลวใส่ในจานเปลี่ยนอาหารเลี้ยงเชื้อพวกนี้
ขั้นตอนต่อไประดับการเจือจาง
จะใส่ตัวอย่าง สาม หลอด หลอดละ หนึ่ง มิลลิลิตร

ต้องผ่านกระบวนการทางชีวเคมีอย่างละเอียดหลายขั้นตอน
จุลินทรีย์เกินหนึ่งแสนตัวต่อหนึ่งกรัมอาหาร
จะปรากฏผลว่าไม่ผ่านมาตรฐาน
คือแล้วแต่เชื้ออย่างอย่างจำนวนจุลินทรีย์เนี่ย
เราเทอาหารเลี้ยงเชื้อตรงนี้สองวันเราไปบ่มที่
อยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศา สี่สิบแปด ชั่วโมง
เราเอามาอ่านได้เลยนับไปเลยว่า
ขึ้นมากี่เม็ดโคโลนีมีจำนวนเท่าไหร่
รวมแล้วคำนวณออกมาว่าเกิน
แสนตัวต่อหนึ่งกรัมอาหารหรือไม่
ถ้าเกินก็คือรายการนี้ก็ไม่ผ่าน
หลังจากกระบวนการตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์

ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ก็จะทราบผลว่าอาหารชนิดนั้นมีเชื้อปนอยู่หรือไม่

พัชรวรินทร์พัชรปภานันข่าวไทยรัฐทีวี

เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้า
กลับมาติดตามการแกะรอยคดีฆ่าหันศพนะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นคาดว่าจุดทิ้งศพ

ที่ถูกอุ้มหายจากจังหวัดระยอง
จนถึงขณะนี้นะครับตำรวจยังไม่ทราบว่า
ร่างที่ถูกแยกชิ้นส่วนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นใครนะครับ
ซึ่งในการประชุมวันนี้ก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า
จุดที่คนร้ายน่าจะนำศพมาทิ้ง
ก็คือสะพานพระนั่งเกล้าในจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ขณะที่ญาติของบุคคลที่แจ้งหายในจังหวัดระยอง
ก็ได้ติดต่อเข้าพบตำรวจเพื่อตรวจสอบสภาพของศพแล้ว
โดยพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ร่วมกับชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ว่าเป็นการประชุมเพื่อวางแนวทางการทำงานของตำรวจทั้งสองพื้นที่
แล้วก็เป็นการตรวจสอบรายละเอียดการทำงานในประเด็นต่าง
เช่นแผนประทุศกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
รวมไปถึงต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดที่คาดว่าอาจจะเป็นจุดเกิดเหตุ
ทางนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นแก๊งชาวจีนหรือไม่
ขณะที่ชุดสืบสวนก็ได้ลงพื้นที่เพื่อเอ็กซาเรย์
จุดที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ทิ้งศพ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ตำรวจให้ความสำคัญไปที่สะพานทั้งสามแห่งในจังหวัดนนทบุรี
ขณะเดียวกันก็ยังต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
โดยลักษณะพิเศษของศพที่ส่งไปให้สถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจก็คือช่วงร่างกายมีขนหน้าอกเป็นสีทอง
รูปร่างทวมอายุประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ขณะที่พันธบรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธิน
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองระยอง
เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับแจ้งจากนางกาญจนาอ่อนสา
ว่าในเกียรติศักดิ์ขันติเนศสามีถูกกลุ่มคนร้าย
อุ้มตัวหายไปจากโรงแรมระยองซิตี้
เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่เกิดเหตุก็มีพยานซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรม
เห็นเหตุการณ์แล้วก็จดหมายเลขทะเบียนรถยนต์

แต่ว่าเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเป็นหมายเลขทะเบียนปลอม
ซึ่งตำรวจก็ได้รับแจ้งความแล้วก็สืบสวน
หาตัวนายเกียรติศักดิ์มาโดยตลอดแต่ว่าไม่พบตัว
จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
มีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตำรวจจึงนำข้อมูลมาเทียบเคียงกัน
ก่อนจะพบว่าผู้เสียชีวิตมีลักษณะคล้ายกับนายเกียรติศักดิ์
ซึ่งล่าสุดตำรวจก็ได้ประสานให้ญาติ
เข้ามาดูศพที่พบแล้วครับ
เพื่อคลี่คลายปริศนาในคดีฆ่าหันศพนี้นะครับ
ก็มีจุดที่สำคัญในการหาข้อมูลหลักฐาน
เพื่อจะแกะรอยก็คือจุดที่คนร้ายนำชิ้นส่วนไปทิ้งนะครับ
ซึ่งตำรวจสรุปว่ามีอยู่ สาม สะพานที่เข้าข่าย

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่

ตำรวจนครบาลบวรมงคล ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี และปทุมธานี
ได้รับแจ้งว่าพบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ก่อนเข้าตรวจสอบชิ้นส่วนมนุษย์แล้ว ห้า ชิ้น
และสามารถเก็บกู้ได้แล้วสี่ชิ้น
คือแขนขวาหัวเข่าขวาศีรษะและลำตัว
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จึงระดมชุดสืบสวนของตำรวจนครบาล
พร้อมประสานพลตำรวจตรีรณสินผู้สาระ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ที่ดูแลจังหวัดปฐุมธานีและนนทบุรี
เข้าร่วมหารือเพื่อคลี่คลายคดีปริศนานี้
จากข้อมูลรูปภัณฑ์เบื้องต้นของผู้ตายพบว่า
เป็นคนที่มีขนเยอะและมีขนหน้าอกเป็นสีทอง
รูปร่างทวมอายุประมาณ สามสิบ ปี
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นคนชาติใด
จนกว่าจะได้ผลการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ยังยังสันนิษฐานเด็ดขาดอะไรยังไม่ได้หรอกครับ
ต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย
แล้วก็จากการพิสูจน์ทราบทางภาคพื้นดินด้วย

ดูแผนพฤติกรรมอะไรที่ลักษณะอย่างนี้มันน่าจะตรงไหนยังไงให้
ทั้งทางทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์และทั้งทางเรื่องในการที่เราจะไปไปเดินชนกันเอง
จุดที่ตำรวจต้องเร่งสืบค้นเพื่อตีวงให้แคบลง
คือต้องหาจุดที่เชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่คนร้ายนำชิ้นส่วนมาทิ้ง
ซึ่งจุดที่ทุกฝ่ายให้น้ำหนัก คือบริเวณสะพานทั้ง
สามแห่งในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี คือสะพานนนทบุรีหรือสะพาน
นวลชวี สะพานพระรามสี่ และสะพานพระนั่งเกล้า
สะพานพระนั่งเกล้าแห่งนี้นะคะถือเป็นหนึ่งในสามสะพานค่ะ
ที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายนะคะ
นำชิ้นส่วนอวัยวะที่ชำแหละแล้วมาทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา
และจากการเฝ้าสังเกตของทีมข่าวพบว่ากระแสน้ำในบริเวณนี้ค่อนข้างไหลเชี่ยวและไหลวน
จึงมีความเป็นไปได้ว่ากระแสน้ำอาจพัดพาชิ้นส่วนของผู้ตาย
ลอยตามกระแสน้ำไปจนเข้าเขตกรุงเทพมหานคร
แต่หากมีการนำศพมาทิ้งยังจุดนี้ในช่วงเวลากลางวัน
คงยากที่จะรอดพ้นสายตาของประชาชน รวมไปถึงกล้องวงจรปิดที่อยู่บนสะพาน
นั่นจึงมีความเป็นไปได้ว่า ชิ้นส่วนทั้งหมดจะถูกนำมาทิ้งในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
ส่วนใหญ่กลางคืนเนี้ยกลางคืนเราก็ ถ้าเรานั่งอยู่ดึก หรืออะไรเนี่ยนั่งกินข้าวกันเนี้ยมันก็ต้องเห็นแต่ถ้าของพวกนี้นะถ้าเกิดว่ามันจะมันไม่ทิ้งหรอกมันต้องทิ้งเกินเที่ยงคืนไปแล้วแต่นี้เราจะไม่รู้ไม่เห็นเพราะเราก็ต้องนอนนะ
ขณะที่ข้อมูลจากตำรวจภูทรเมืองระยอง

เข้าแจ้งความว่าสามีได้ถูกกลุ่มคนร้ายสามคนอุ้มหายไปจากที่ทำงาน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ข้อมูลดังกล่าวกำลังถูกตรวจสอบจากชุดสืบสวนเช่นกัน ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ซึ่งคดีฆ่าหันศพนี้ก็ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ที่หลายฝ่ายนั้นให้ความสนใจในช่วงนี้เราจะมาพูด
คุยเบื้องหน้าเบื้องหลังของคดีนี้กับคุณธนกรวิริตุผู้สื่อข่าวอาชญากรรมของ
มีข้อสงสัยว่าชายที่ถูกอุ้มหายไปจากจังหวัดระยองนั้น
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ครับจนถึงในขณะนี้ก็ค่อน

ทางญาติเองก็ได้ติดต่อโดยทางคุณพ่อ
ของคุณกิติศักดิ์ได้มาพบกับทางตำรวจแล้ว
ให้นักวิทยาศาสตร์ของกองพิสูจน์หลักฐาน

ผลอย่างเร็วที่สุดน่าจะ

เราก็จะเห็นความคืบหน้าของคดีนี้แล้ว
ทีนี้เหตุจูงใจอะไรในคดีฆ่าหันศพ
ซึ่งส่วนใหญ่คุณธนากรก็ได้ติดตาม
มีเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้คนถึงทำก่อคดี

ว่าเป็นชาวเราก็เรียกแกงลูกแพะก็มีหลากหลาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหักกันเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ
แต่นั่นเหยื่อคือชาวต่างชาติ
แต่ลักษณะนี้คือเหยื่อนี่ดูลักษณะ
อย่างที่บอกว่าก็มีบางอย่างที่
ทำให้สงสัยได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า

มันก็คล้ายกับว่ามันไปตรงกับคนที่หายที่จังหวัดระยองด้วยเหมือนกัน

จะเดินทางไปประชุมที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็จะมีการเชิญตำรวจทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
ทั้งตำรวจในนนทบุรีตำรวจในนครบาล

ถ้าผลของทางตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าเป็นคุณกิติศักดิ์
นั่นก็หมายความว่าเราเจอแล้วว่าคนที่เสียชีวิตคือใคร
หลังจากนั้นตำรวจก็จะสืบต่อว่าคุณวีรศักดิ์มีปัญหากับใคร

แล้วใครจะเป็นคนที่ก่อเหตุกับคุณคุณเกียรติศักดิ์

มันจะกลายเป็นว่าตอนนี้เราเจอคนสองคดีแล้ว
หนึ่งคุณกิติศักดิ์ถ้าพรุ่งนี้ผลไม่ตรง
คุณกิตศักดิ์ณเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน
และคนที่เสียชีวิตคือใครซึ่งต้องสืบต่อ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณธนากรครับ
แล้วก็มติเพื่อจะออกมาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้นะครับ
ทางด้านที่ประชุมคณะกรรมการกศธ.
มีการเสนอให้เพิกถอนใบอนุญาตไทยทีวีโลก้า

ครบกำหนดพักใช้ใบอนุญาตในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้
นายสมบัติลีลาพตารักษาการแทนรองเลขาธิการสำนักงานกศธช.
สายงานกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
เปิดเผยว่าหากบริษัทไทยทีวี
ยังไม่นำเงินประมูลค่าใบอนุญาตทีวีดิจิทัล
งวดที่ สอง และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตรายปีมาชำระ

ซึ่งเป็นวันครบกำหนดพักใช้ใบอนุญาตชั่วคราว เก้าสิบ วัน
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือว่ากสทจะเสนอให้ที่ประชุมคณะ
มูลค่า๑๖๓๔ล้านบาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
หลังจากได้รับคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตจากสำนักงานกศธช.
และจากหลังมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตกศธช.
ก็จะส่งหนังสือแจ้งไปยังธนาคารกรุงเทพ
ในฐานะผู้ออกหนังสือค้ำประกันหรือว่าแบงค์การันตี
ให้บริษัทไทยทีวีมาชำระเงินค่าประมูลงวดที่เหลือทั้งหมด
โดยหลังผู้ค้ำประกันได้รับหนังสือแจ้งจะต้องนำเงินมาชำระภายใน สามสิบ วัน
ธนาคารผู้ค้ำประกันไม่ชำระเงินตามหนังสือค้ำประกัน
สำนักงานกสทชจะดำเนินการฟ้องคดีกับผู้ค้ำประกันครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐไอโอวาของสหรัฐอเมริกานะครับ
เพื่อชิงตำแหน่งผู้แทนพักไปชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐ
ล่าสุดฮิลลารีคลินตันและโดนัลด์ทรัมป์มีคะแนนนิยมนำคู่แข่งครับ
ศึกชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
โดยเบื้องต้นจะเป็นการชิงตำแหน่งผู้แทนพัก

บรรดาสมาชิกพักทั้งเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันในรัฐไอโอวา
การสำรวจคะแนนนิยมล่าสุดนั้นฮิลลารีคลินตัน
จากพักเดโมแครตแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์
จากพรรครีพับลิกันนั้นมีคะแนนนำนะครับ
โดยผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันและก็เดโมแครตในรัฐไอโอวาของสหรัฐ
จะออกมาเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสในคืนนี้
เวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หรือว่าราวแปดนาฬิกาในวันพรุ่งนี้

โดยขณะนี้นะครับอาสาสมัครหาเสียงเลือกตั้งในทีมของผู้สมัครทั้งจากพรรครีพับลิกันและเดโมแครต
ต่างก็ลงพื้นที่เคาะประตูตามบ้านเรือนของประชาชนทั่วรัฐไอโอวานะครับ
เพื่อรณรงค์ให้บรรดาผู้สนับสนุนพรรคไปร่วมกันออกเสียงเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสในคืนวันนี้
ทางฝั่งริพับลิกัน นายโดนัลด์ทรัมป์มีคะแนนนำที่ร้อยละ ยี่สิบแปด ตามมาด้วยนายเท็ดครูซที่ตามมาสูสี
ส่วนฝั่งพรรคเดโมแครตนะครับนางฮิลลารีคลินตันมีคะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งที่ร้อยละ
แซนเดอร์สซึ่งมีความนิยมสูสีอยู่ที่ร้อยละ
ไอโอวานั้นถือว่าเป็นรัฐแรกของประเทศที่จัดเลือกตั้งขั้นต้นนะครับ
โดยชัยชนะในรัฐนี้ย่อมมีผลทางจิตวิทยา
ต่อการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐอื่นที่จะจัดขึ้นต่อไปด้วยเช่นกันครับ
ซึ่งในช่วงนี้เราจะไปฟังความเห็นของผู้ที่มีคะแนนนำ
ในการสำรวจคะแนนนิยมในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
เริ่มจากนางฮิลาลีคลินตันจากพรรคเดโมแครต
ก็ได้ย้ำให้เห็นถึงความมีประสบการณ์ของตัวเธอ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ
ไปฟังเสียงฮิลลารีกันครับ You know, when you go to caucus tomorrow
ส่วนฝั่งรีพับลิกันผู้ที่มีคะแนนนิยมนำก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ

เพื่อสนับสนุนให้เขาได้ชัยชนะเป็นตัวแทนของพัก

ในการเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมใหญ่แห่งชาติ
เพื่อใช้สิทธิ์เลือกผู้สมัครลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดี

เพื่อลงคะแนนเลือกว่าต้องการเลือกใครเป็นผู้แทน

ไปจัดตามสถานที่อย่างเช่นบ้านโบสถ์หรือว่าโรงเรียน

แทนระดับเขตก็จะเข้าประชุมพัก
ในระดับเทศมนตรนะครับ
เพื่อโหวตตามมติที่ได้รับมา

ซึ่งผลที่ได้ก็จะทำให้เราเห็นว่า
ใครจะเป็นตัวแทนพักในรัฐดังกล่าวนะครับ

แต่ว่าทั้งสองพักก็มีกฎที่เป็นรายละเอียดต่างกัน

แต่ว่าเดโมแครตจะใช้การยกมือออกเสียง
แต่ว่าทั้งสองพักกำหนดให้ผู้เข้าร่วมคอคัส
จะต้องเป็นสมาชิกของพักการเมืองนั้น
ขณะที่พักการเมืองก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเองนะครับ

เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
ในการกลั่นกรองผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนพัก
ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครับ
ถึงแม้ว่ารัฐไอโอวานั้นจะเป็นแรงรัฐเล็กๆนะครับ
แต่ว่าการเป็นรัฐแรกที่มีการเลือกตั้งขั้นต้น
จึงถูกจับตาจากสื่อทั่วโลก
สมัครที่ชนะในรัฐนี้ก็ย่อมจะได้รับผลทางจิตวิทยานะครับ

โดยเฉพาะทางการเงินในการชิงตำแหน่งตัวแทนพัก
ลงแข่งขันชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีคนต่อไป

และทั้งสองก็ได้เป็นตัวแทนของพัก

จอห์นแครีชนะคอคัสที่ไอโอวา
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครต

บารักโอบามาก็ชนะคอคัส
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตด้วยนะครับ
สำหรับไทยรัฐจอบประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะปิดท้ายรายการด้วยภาพหิมะนะครับ

แต่ก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหา
ความแห้งแรงที่มีมาเป็นเวลา สี่ ปี

และทั้งหมดก็คือไทยรัฐจอบประเด็น

ในวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา

สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป